บรรยากาศวันคล้ายวันเกิดครบรอบ เจ็ดสิบเอ็ด ปี
ของผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในวันนี้
บรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคักแล้วก็อบอุ่น

รวมไปถึงนายกรัฐมนตรีนำกระเช้าอวยพร
พร้อมกับยืนยันด้วยว่าพี่น้องยังเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
ขณะที่พลเอกประวิทย์เองก็ย้ำให้กองทัพสามัคคีกันไว้
เพื่อให้ประเทศชาติเดินไปข้างหน้าได้
หลายคนอาจจะมีคำถามว่า
พลเอกประวิทย์มีความสำคัญกับนายกรัฐมนตรี
และนายทหารบางส่วนอย่างไร
และเหตุใดถนนทุกสายจึงหันมาตบเท้าเข้าบ้านพัก
ที่อยู่ภายในกรมทหารราบที่หนึ่ง
มหาดเล็กรักษาพระองค์หลังนี้
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
มาถึงวินาทีนี้คงไม่มีใครกล้าปฏิเสธได้ว่า
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณคือบุคคลสำคัญ
ที่เป็นทั้งศูนย์รวมอำนาจใหม่
และต้นคั่วของเหล่าทหารสายบุรพาพยักษ์
ยามที่กองทัพต้องทำหน้าที่ประคองสถานการณ์
ให้ประเทศเปลี่ยนผ่านไปได้อย่างเรียบร้อยที่สุด
สิ่งสำคัญที่ทำให้ตัวเขาได้รับการยอมรับ
จากผู้ใต้บังคับบัญชาและรุ่นน้องก็คือ
นิสัยที่พร้อมช่วยเหลือทุกอย่าง
ยามที่ถูกร้องขอหรือไม่ก็ตาม
การที่จะให้พวกเราทุกคนนั้น เจริญไปตามลำดับ

เป็นไปตาม ตามรุ่น
สามารถผลักดันให้พลเอกอนุพงศ์เผาจินดา
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายทหารสายภาคตะวันออก
เดินตามรอยเท้านั่งเก้าอี้ผู้บัญชาการทหารบกได้สำเร็จ
พลเอกประวิทย์นับเป็นหนึ่งในนายทหารที่มีสายสัมพันธ์อันดีกับทุกพักการเมือง
นับตั้งแต่ที่เขาได้รับตำแหน่งให้เป็นผู้บัญชาการทหารบกในรัฐบาลนายทักษิณชินวัตร
ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในรัฐบาลนายสมชายวงศ์สวัสดิ์
และรัฐบาลของนายอภิษฎเวชชาชีวะในช่วงเวลาต่อมา
เมื่อการเมืองเริ่มมีปัญหาชื่อของพลเอกประวิตรจึงมักถูกเอ่ยถึงเสมอในฐานะมือประสานใต้ดินที่อยู่ในทุกเหตุการณ์สำคัญ
ในวันนี้เขาจึงเปรียบเสมือนผู้มากบารมีอีกคนหนึ่งที่ท่วมท้นทั้งอำนาจจนอาจจะเป็นจุดแข็งและจุดอ่อนให้กับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ในคราวเดียวกัน
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน